ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนรอยกลับไปดูคดีที่มีนักการเมืองชื่อดังตกเป็นจำเลยและศาลพิพากษาให้จำคุกนะคะ
ซึ่งเกือบทั้งหมดกำลังอยู่ระหว่างการหลบหนีค่ะไปดูเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
การตัดสินจำคุกนายรักเกียรติสุขธนะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในคดีรับสินบนบริษัทยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
โดยทำให้สาธารณสุขจังหวัดต้องจัดซื้อยาในราคาแพงกว่าปกติ
และเกิดความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ในครั้งนั้นสารตัดสินให้จำคุกถึงสิบห้าปี
และยึดทรัพย์กว่า สองร้อย ล้านบาทให้ตกเป็นของแผ่นดิน
โดยนายรักเกียจหลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษา
แต่ถูกจับกลุ่มตัวและมารับโทษภายหลัง
จนได้รับการลดโทษและออกจากเรือนจำในปี สองพัน
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลฎีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ตัดสินจำคุกนายวัฒนาอัศวะเหม
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ในคดีทุจริตโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน
โดยคดีนี้สารพิพากษาลงโทษจำคุกสิบปี
แต่ปัจจุบันอดีตรัฐมนตรีผู้นี้อยู่ระหว่างการหลบหนี
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ถูกสารดีกาแผนกคดีอาญา

ตัดสินจำคุกเป็นเวลาสองปี
ในคดีทุจริตประมูลซื้อที่ดินรัชดาภิเษก
ในความผิดฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ

หรือมีส่วนได้ส่วนเสียในสัญญา

ปัจจุบันอดีตนายกรัฐมนตรีอยู่ระหว่างการหลบหนีโทษ
โดยคดีนี้มีอายุความ สิบห้า ปี

สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษาจำคุกนายประชามาลีนนท์
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นเวลา สิบสอง ปี
ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
กรณีการจัดซื้อรถและเรือดับเพลิง
พร้อมอุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยตามโครงการพัฒนาระบบบริหาร
และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานคร
มูลค่ากว่า หกพัน ล้านบาท
โดยนายประชาไม่มาฟังคำพิพากษาคดีและอยู่ระหว่างการหลบหนี
ในปีเดียวกันสารอาญาตัดสินจำคุก สามสิบ ปีกับนายสมชายคุณปลื้มหรือกำนันเปาะ
อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขหลายสมัย
พร้อมยึดทรัพย์ในคดีทุจริตซื้อที่ดินเขาไม้แก้ว
และคดีจ้างวานฆ่านายประยูนสิทธิโชธหรือกำนันยูน
โดยอดีตนักการเมืองผู้กว้างขวางในภาคตะวันออกผู้นี้
หลบหนีคดีเป็นเวลาถึงเจ็ดปี
ก่อนที่จะถูกจับกุมตัวระหว่างการเดินทางไปรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร
ปัจจุบันนายสมชายถูกจำคุก
แต่เนื่องจากอาการป่วยกรมราชทัณฑ์จึงให้มาควบคุมตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดชลบุรี
ล่าสุดกับคดีของนายชนสวัสดิ์อัศวเหม
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ที่ศาลฎีกาตัดสินจำคุกเป็นเวลา หนึ่ง ปี หก เดือนโดยไม่รอลงอาญา
จากความผิดในคดีทุจริตเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ
ภายหลังต่อสู้ในชั้นศาลและกระบวนการยุติธรรมมานานกว่า สิบหก ปี
สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน